ด้วยเรื่องของสุนัขกัดเด็ก
มีอีกแล้วนะฮะคราวนี้หนูน้อยที่โดนเนี่ยนะครับ
เป็นเด็กหญิงวัยห้าขวบนะครับ
ถูกสุนัขพันธ์บางแก้วผสมอันเซเชียน

บาดเจ็บเย็บกว่ายี่สิบเข็ม

กัดไปที่ศีรษะที่ใบหน้าของน้องเนี่ยค่ะ
แต่ว่าเจ้าของสุนัขเขาก็มาดูแลอย่างดีนะ
มารับผิดชอบทุกอย่างนะครับอันนี้เป็นภาพที่เจ้าของสุนัขนะครับ
นายกฤษฎากร อายุสามสิบเจ็ดปีนะครับแล้วก็ภรรยานะครับ
ไปที่โรงพยาบาลสุรินทรที่จังหวัดขอนแก่น ไปเยี่ยมน้องสาววัยห้าขวบ
ยังเรียนอยู่ชั้นอนุบันหนึ่งนะครับหลังจากถูกสุนัขพันธ์บางแก้วผสมอันเซเชียน
อายุหนึ่งปีของทั้งคู่กัดเข้าที่ขมับด้านซ้ายใต้ตาขวาแล้วก็กลางศีรษะ
แพทย์ต้องเย็บยี่สิบกว่าเข็มนะฮะแล้วก็มีญาติของน้องเนี่ยมาดูแลอย่างใกล้ชิด
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นวันที่ห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นน้องสากำลังเดินกลับบ้านกับเพื่อนรุ่นพี่อายุเจ็ดขวบหลังออกมาวิ่งเล่นกันนะฮะ
ก็มากันอยู่ห้าหกคนด้วยกัน บ้านอยู่แถวพื้นที่หมู่บ้านหนองโขยตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น
แถวนี้แหละฮะ ตอนที่เดินผ่านบ้านของนายกฤษฎากรเจ้าของสุนัข คือบ้านตอนนั้นเขายังไม่มีรั้ว
จู่สุนัขมันก็วิ่งเข้ามาแล้วก็กัดน้องสาจนล้มลงแล้วก็บาดเจ็บนะ
รุ่นพี่ที่มาด้วยเขาก็ตกใจเพราะว่าเขาก็เป็นเด็ก ก็ทำอะไรกันไม่ถูกนะ
ก็ยืนนิ่งอึ้งอยู่ โชคดีมีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์วิ่งเข้ามาแล้วก็ไล่สุนัขให้นะครับ
สุนัขมันก็วิ่งกลับเข้าไปในบ้านของเจ้าของบ้านของมันเพราะว่าตอนนั้นยังไม่ได้กันรั้ว
แล้วก็พาน้องสาไปหาแม่แม่ก็พาส่งโรงพยาบาล
หลังเกิดเหตุเจ้าของสุนัขกับภรรยาก็มาเยี่ยมอาการที่โรงพยาบาลทุกวันนะครับ
นำค่าใช้จ่ายค่าชดใช้เยียวยามาให้ไว้ด้วยแล้วก็จะจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้ทั้งหมด
ซึ่งวันนี้แม่ของน้องสาก็มารับน้องออกจากโรงพยาบาลแล้วแพทย์ให้กลับบ้านได้แล้ว
เจ้าของสุนัขก็รับผิดชอบให้ทุกอย่างนะครับส่วนเรื่องค่าทำขวัญค่าเยียวยาเดี๋ยวจะพูดคุยกันต่อไป
จะให้ผู้ใหญ่บ้านมาเป็นคนกลางมาเป็นพยานให้ อ่าก็โชคดีนะน้องที่ไม่เป็นอะไรมากกว่านี้
น้องสาก็ชูสองนิ้วสู้ว่าหายแล้วหายเจ็บอะไรแบบนี้นะคะ
แต่เด็กผู้หญิงสองคนห้าขวบกับเจ็ดขวบตัวเล็กนิดเดียว
เจอหมาแล้วอีกคนนึงก็ทำอะไรไม่ถูกอะนะคะ